ท่านผู้ชมครับไม่แน่ใจว่าท่านจะเคยเห็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอบอกว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกนะลูกก็เจ็บป่วยป่วยหนัก
ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วช่วงนี้มันก็ขัดสนนะนะชีวิตลำบาก
ก็เลยโพสต์เรื่องราวของลูกเอาไว้แล้วก็ประกาศในการขายสินค้า
ขายข้าวขายของหรือของเล่นของลูกก็ขอขายเถอะ
คือน้องเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะแต่ว่าตัวแม่ของน้องเนี่ยตอนนี้มีปัญหาแล้วล่ะนะครับ
เพราะตอนนั้นคนก็สงสารเยอะนะบริจกบริจาคก็ไปให้เยอะ
แต่นี่คือภาพของแม่ของเด็ก เดี๋ยวเราไล่ให้เป็น เรื่องราวลำดับขั้นตอนนะครับ
แต่เอาที่ตำรวจไปก่อนตำรวจเนี่ยเอาหมายสารไปแจ้งจับ ในข้อหาเกี่ยวกับช่อโกงนะ
เพราะว่ามีคนเขาแจ้งความข้อหาช่อกงเอาไว้เรื่องสั่งซื้อหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอลล้างมือ
แล้วไม่ได้สินค้า ค่ะ กองปราบเนี่ยเขาทำเรื่องนี้อยู่ไม่ได้ทำแค่คดีนี้คดีเดียวหรอกนะ
เขาก็ทำโดยรวมอะแต่ไปไปมามาเนี่ยไปเจอรายหนึ่งก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับ
นางสาวนิษฐาวงวาน ชื่อเล่นชื่อปุ๊ก ซึ่งในโซเชียลเนี่ยเขาเห็นกันอยู่เนี่ยว่าชื่อแม่ปุ๊ก
อายุ ยี่สิบเก้า ปีหมายจับของศาลอาญานะครับข้อหาคือรับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมาย
เพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายอันนี้คือข้อหาที่ไปขยายผลเพิ่ม
แล้วขอสารอนุมัติหมายจับตอนหลังค่ะแต่ข้อหาแรกแรกที่ไปสืบสวนเนี่ยตอนนั้นคือเรื่องช่อโกงนะ
ช่อกงเกี่ยวกับซื้อสินค้าแล้วชาวบ้านเขาไม่ได้ของนะครับแต่พอไปตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เอ้ามันมีกรณีแบบนี้ด้วยนะครับ ไป แจ้งข้อหาดำเนินคดีเนี่ยไปเจอตัวที่บ้านพักนะครับ
ในซอยเทิดราชันสิบสามถนนเทิดราชันแขวงศรีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพ
คดีนี้ตำรวจกองปราบรามนะครับ ชุดสืบสวนชุดจับกลุ่มได้รับการร้องเรียนว่า
ผู้ต้องหาคนนี้มีพฤติกรรมช่อกงประชาชน โพสต์ข้อความเปิดรับบริจาคเงิน
อ้างว่าจะเอาเงินไปรักษาลูกที่ป่วยเป็นโรคนะเป็นโรคที่มีไม่กี่คน
จะป่วยเจอโรคนี้ได้คนก็หลงเชื่อจ่ายเงินสั่งสินค้าเยอะ
รวมทั้งบริจาคเงินช่วยเหลือด้วย ช่วยกันมาบริจาคกันมาเนี่ย
พันกว่ารายโอนเงินเข้าบัญชีของผู้หญิงคนนี้
กองปราบตรวจสอบแล้วกว่า แปดพัน ครั้ง รวมเป็นเงินกว่า สิบ ล้านบาท
เจ้าหน้าที่ก็สืบสวนข้อเท็จจริงจนพบความผิดปกติหลายอย่างในคดีด้วย
สรุปแล้วก็คือลูกที่ป่วยเนี่ยเป็นเด็กชายอายุสามขวบนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นลูกแท้ของตัวเองนะ
ลักษณะแบบอาเจียนเป็นเลือดตัวบวมเดินไม่ได้
ต่อมาแพทย์ตรวจสอบว่า พบสารเคมีที่ออกฤทธิ์เป็นกรด
คล้ายกับส่วนผสมของน้ำยาล้างห้องน้ำ
หรือน้ำยาซักฟอกในร่างกายของเด็กเป็นจำนวนมาก
แล้วไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยประวัติของผู้ต้องหาหญิงคนนี้
พบว่าก่อนหน้านี้นะ ก็เคยมีลูกที่เป็นเด็กผู้หญิง
เคยมีลูกที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสามสี่ขวบที่เลี้ยงดูอยู่เนี่ย
เสียชีวิตลงด้วยอาการป่วยลักษณะเดียวกับลูกที่เป็นเด็กผู้ชายคนนี้เลย
ตำรวจกองปราบก็เลยเอ๊ะเด็กสองคนนี้มันมีความผิดปกติแล้วล่ะ
เพราะว่าทำไมป่วยโดยโรงพยาบาลบอกว่า
พบสารเคมีลักษณะคล้ายน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาซักฟอกในร่างกายของเด็ก
แล้วพอเด็กเข้าโรงพยาบาลผู้หญิงคนนี้ก็เปิดขอรับบริจาค
และขายสินค้าคือถ้าไม่บริจาคช่วยซื้อสินค้าก็ได้
แต่พอเขาซื้อสินค้าอย่างหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอลล้างมือแต่ไม่ได้ของ
ช่อกงก็เลยนำมาสู่ความต้องสงสัยเรื่องของลูกสองคน
คนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วอีกคนนึงแอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาล
นี่ฮะก็เป็นข้อหาต่างที่เขาแจ้งเอาไป
ผู้ต้องหาก็คือนางสาวนิษฐาวงวานหรือว่าปุ๊กวัยยี่สิบเก้าปีเนี่ย
รับสารภาพเฉพาะข้อหาช่อโกงนะฮะ ค่ะ
เรื่องที่ไม่ได้ส่งสินค้าให้กับผู้เสียหายที่เขาสั่งซื้อ
แต่ปฏิเสธข้อหาเรื่องทำให้เด็กทั้งสองคนที่บอกว่าเป็นลูก
ป่วยหนักจนหนึ่งคนเสียชีวิตไปแล้วอีกคนนึงแอดมิตรอยู่โรงพยาบาล
ภูมิครับการกองปราบรามบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลทางคดีเพิ่มเติม
มากกว่านี้ได้เนื่องจากอยู่ในชั้นสืบสวนสอบสวน
ต้องหาหลักฐานให้รัดกลุ่มมากกว่านี้แต่กองปราบกำลังเร่งคลี่คลายคดีอยู่
ซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่เราตรวจสอบข้อมูลมาเนี่ยนะฮะ
เด็กสองคนที่เกี่ยวข้องกับนางสาวนิษฐาหรือว่าแม่ปุ๊กเนี่ยนะครับ
เมื่อห้าปีก่อนนะนางสาวนิษฐาเคยไปรับอุปการะเด็กคนนึง
ชื่อน้องยิ้มหรือน้องอมยิ้มเป็นเด็กผู้หญิง
แต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนางสาวนิถาหรือแม่ปุ๊กบอกว่าเป็นลูกบุญธรรม
ส่วนเด็กชายอีกคนนึงชื่อน้องอิ่มบุญหรือน้องอิ่ม
นางสาวนิถาบอกว่าคนนี้คือลูกของเธอจริง
ตั้งท้องแล้วก็คลอดออกมานะครับยืนยันว่าคนนี้คือลูก
เรายังไม่เจอตัวแม่ปุ๊กคนนี้ นะแต่เราไปที่บ้าน ไปเจอพ่อ ค่ะ
พ่อของนางสาวนิษฐาเนี่ยบอกว่า เขาก็ไม่รู้ข้อมูลหรอกว่า
ตกลงแล้วจะเป็นลูกบุญธรรมหรือลูกจริงแต่ยืนยันว่าตอนที่เจอหลานสองคนเนี่ย
คนโตคือน้องยิ้มเนี่ยตอนนั้นก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ตอนที่ลูกสาวมาอยู่บ้านด้วยนะฮะซึ่งน้องยิ้มตอนนี้น่าเศร้านะครับ
เพราะว่าน้องเสียชีวิตไปแล้วในวัยสี่ห้าขวบได้ที่เสียชีวิต
สักปีที่แล้วที่เสียชีวิตจากป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ
พ่อของผู้ต้องหาก็คือตาของเด็กยืนยันว่าคนนี้ลูกสาวเขาตั้งท้องมาจริง
เพราะว่าพาไปคลอดเองเพราะฉะนั้นไม่เชื่อ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่จริงแน่นอน
ว่าลูกสาวจะเอายาเอาสารเคมีอะไรก็แล้วแต่ให้หลานสองคนกิน
เพื่อให้หลานเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เปิดรับเงินบริจาค
ขายของให้คนมาช่วยซื้อของเยอะยืนยันว่าไม่จริงอย่างแน่นอน
เป็นเรื่องของเด็กที่เจ็บป่วยจริงแล้วลูกสาวของเขาเนี่ยจะทำอย่างนั้นไปทำไม
ถ้าเปิดรับบริจาคเปิดให้คนช่วยขายของเพราะว่าลูกป่วย
เงินที่ได้มาก็ต้องเอาไปรักษาเด็กอยู่ดี
ก็ถือว่าไม่ได้อะไรเลยตาบอกแล้วเขาจะทำไปทำไม
เดี๋ยวฟังเสียงพ่อของผู้ต้องหานะฮะ
ใช่เขาก็มั่นใจเขาก็ยืนยันกับตำรวจเขาไม่ได้ทำถ้าถามผมผมก็มั่นใจว่าเป็นหมอ อืม อืม นะครับ ก็อยู่ๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ในเมื่อคุณยังไม่มีหลักฐานแล้วคุณมาว่าเป็น เป็นหรอก ว่ามา มาวางยาได้ยังไงแล้วก็ให้สารเคมีได้ไงแล้วก็มั่นใจว่าทำไมเขาไม่บอกว่าสารเคมีในตัวนั้นคืออะไร ผมไม่ทราบไงผมถึงถามเขาไงว่า คุณมีหลักฐานอะไร อืม อืม ในเมื่อคุณเพิ่งจะให้ลูกสาวไปพบ
ติดประชาจิตวิทยาวันนั้นวันที่คุยกับผมณตอนนี้ นะครับสำหรับน้องยิ้มเนี่ยผมเพิ่งจะรู้เองว่าไม่ใช่
แต่น้องอิมเนี่ยผมยังยืนยันว่าใช่ เพราะว่าผมเป็นคนส่งเขาไปโรงพยาบาลคลอดเอง
มีเพื่อนบ้านนะครับของ นางสาวนิถาเนี่ยนะฮะบอกว่า
ปกติแล้วเด็กสองคนเนี่ยตอนที่น้องคนโตยังมีชีวิตอยู่ด้วย
นะเขาก็มาวิ่งเล่นกันอยู่นี่แหละกับเด็กแถวหมู่บ้านแถวนี้นะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีน้องคนหนึ่งที่ไม่ใช่ลูกแท้นะ
เพราะว่าตัวนางสาวนิถาเขาถูกแจ้งข้อหาเรื่องการค้ามนุษย์อะไรพวกนี้ด้วย
เขาก็เข้าใจมาตลอดว่าเป็นแม่เป็นลูกกันจริงแต่ยอมรับว่าเด็กสองคนนี้เข้าโรงพยาบาลบ่อย
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรเพราะความจริงก็ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ทั้งสองคนนะครับ
คนแถวนี้พอเขารู้ข่าวเรื่องเข้าโรงพยาบาลเขาก็สงสารกันเหมือนกันนะ
ช่วยเหลือกันบริจาคเงินกันเพราะเห็นเด็กกันมาตั้งแต่ตัวเล็ก
ส่วนที่นางสาวนิษฐาถูกกล่าวหาว่าไปให้สารพิษกินหรือว่าฉีดสารพิษให้กับเด็กสองคนจนป่วย
ต้องเข้าโรงพยาบาลเรื่องนี้เพื่อนบ้านมองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ยังไงต้องให้ความเป็นธรรมกับทางแม่แล้วก็เด็กหรือว่าครอบครัวเขาด้วยยังไม่อยากปักใจเชื่อหรือว่าปักปำอะไรลงไป
ฉุกเฉินเพื่อนบ้านถ้านั่งอยู่กันแถวนี้ก็ช่วยพาไปโรงพยาบาลนะครับก็ช่วยขับรถขับอะไรไปให้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถามว่า เท่าที่เราเห็นทารุณกรรมกันไหมก็ไม่ นะครับก็เป็นใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าในเรื่องของคดีหรือทางการแพทย์อย่างเงี้ยนั่นเป็นเรื่องที่พิสูจน์เอา แล้วเรื่องของคดีความก็ต่อสู้กันเอา จากใน แล้วให้ทำ กิจกรรม

เลี้ยงเดี่ยว มีลูกน่ารักสองคนคือน้องอมยิ้มกับน้องอิ่มบุญ หลังจากนั้นเดือนธันวาคมนะครับปีเดียวกันหกสิบนะครับน้องยิ้มเริ่มป่วยมีอาการหน้าบวมตาบวมแล้วก็อาเจียนนะก็เข้าโรงพยาบาลนะครับปีหกสอง เธอได้โพสต์ภาพ ลูกสาวคนโตป่วยเป็นโรคประหลาดบอกว่าอาเจียนเป็นเลือดอ้างว่าแพทย์บอกว่าเป็นโรคประหลาดเป็นเพียงแค่หนึ่งใน
มีผู้บริจาคด้วยแล้วก็ซื้อของด้วยรวมแล้วปีนั้นเท่าที่ตรวจสอบได้เนี่ยมียอดเงินเกือบสองแสน ในช่วงมีนาคมนะครับสิงหาคมหกสองปรากฏว่า น้องยิ้มเสียชีวิตนะครับแพทย์บอกว่าสาเหตุเบื้องต้น คือตับวายเฉียบพลัน ปีนี้ครับหกสามเธอได้โพสต์อีกครั้งคราวนี้เป็นลูกชายคนเล็กชื่อว่าน้องอิ่ม ป่วยเป็นโรคประหลาดเหมือนกับพี่สาวคือน้องยิ้มเลยนะชาวเน็ตก็ร่วม
บริจาคหรือไม่ก็ช่วยซื้อของพวกหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอลล้างมือถุงผ้าต่างๆนะครับ
เพื่อจะช่วยเหลือเป็นค่ารักษาแต่สุดท้ายแล้ว ไม่มีการส่งสินค้าให้นะครับก็เลยมีการแจ้งความเอาไว้
เมษายนหกสามนางสาวนิถาเองนะครับก็ไปแจ้งความว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กสองคนโจมตีเธอ
ว่าเธอวางยาลูกเพื่อให้ลูกป่วยหวังรับเงินบริจาคจนลูกเสียชีวิตไปหนึ่งคน
พฤษภาคมหกสามตำรวจกองปราบไปจับกลุ่มเธอในข้อหาช่อกงทรัพย์
เพราะว่าไม่ส่งสินค้าให้กับผู้เสียหายหลายคน
แล้วก็นำมาสู่เรื่องของการดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาเรื่องของเด็กสองคน ที่อยู่ในความดูแลด้วยนะครับ
แล้วก็มีการเสียชีวิตแล้วก็ป่วยแบบผิดปกติ
นี่ฮะคือชาวเน็ตเขาก็เริ่มจับพิรุษสงสัยกันแล้วก็มีการแจ้งความเรื่องของสินค้านำไปสู่การจับกลุ่ม
ซึ่งตำรวจบอกว่าต้องไปขยายผลต่อ
เรื่องนี้อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนก็ยืนยันนะคะว่าจากผลตรวจร่างกายของน้องอิ่มเด็กผู้ชายเนี่ย ครับ
มันมีสารเคมีที่มีฤทธิกัดกร่อนในร่างกายค่ะ
นางสุพัชชาสุธิพลอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกเลยนะคะว่า
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่น้องยิ้มเสียชีวิตเนี่ยแม่ปุ๊กหรือว่านางสาวนิถาเนี่ยก็พาน้องอิ่มเข้ารักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการเดียวกันใช่ไหมคะ
ตอนแรกบอกหมอว่าแพ้อาหารทะเลแต่พอตรวจสอบไปเนี่ยมันไม่มีอาการแพ้อาหารนะคะ
แต่ไปเจอว่าน้องมีอาการอาเจียนรุนแรงมีแผลในปากลำไส้กระเพาะอาหารซึ่งก็คืออาการคล้ายกับน้องยิ้มเลย
คุณหมอนี่แหละคือคนที่สงสัยก็เลยตัดสินใจนะคะรวบรวมหลักฐานแจ้งความกับตำรวจค่ะ
สหวิชาชีพเองก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องยิ้มเนี่ยตรวจสอบเจอแล้วล่ะว่าเป็นลูกบุญธรรมที่รับมาเลี้ยงแต่น้องอิ่มเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าขอให้นางสาวนิถาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วแต่เขาไม่ยินยอม ก็ต้องรออำนาจศาลขอตรวจ ดี เอ็น เอ อีกครั้งนะคะ ตรวจสอบลึกลงไปก็พบว่านางสาวนิถาเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาสีอืมครับ่ครั้งแล้วด้วย
ซึ่งอาการของน้องอิ่มตอนนี้หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าน้องเป็นยังไงบ้างแล้ว
น้องปลอดภัยนะคะและเจ้าหน้าที่ก็แยกตัวน้องมาอยู่ในความดูแลของพม.
แล้วอยู่ในความคุ้มครองเรียบร้อยเบื้องต้นเนี่ยหกเดือนสำหรับแรงจูงใจในเรื่องนี้
ถ้าหากว่ามันเกิดจากเรื่องที่นางสาวนิถาวางยาเด็กจริงเนี่ยนะคะ
แรงจูงใจก็น่าจะมาจากเรื่องเงินอย่างเดียวเนี่ยแหละค่ะแต่ก็ยังไม่ยืนยันนะคะว่าทางคนแม่เนี่ยมีอาการทางจิตหรือเปล่า
เพราะว่าจากข้อมูลแล้วก็ดูว่าน่าจะเป็นการกระทำการด้วยตัวคนเดียวลักษณะคือแสวงหาประโยชน์จากเด็กอย่างชัดเจน
เรื่องนี้ดูแล้วเรื่องใหญ่นะฮะ ใช่ค่ะต้องรอตรวจสอบให้ลึกลงไปจริงๆว่ามันมีหลักฐานเชื่อมโยงแล้วก็ความจริงเป็นยังไงนะคะ